นนเลียบคลองขุนศรีอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ก็ซุดตัวลงเป็นทางยาว สามร้อย เมตร แล้วก็ลึก สี่ เมตร
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะซุดตัวลงไปอีก
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าระดับน้ำในคลองนั้นลดต่ำที่สุด
ในรอบหลายปีเนื่องจากปัญหาภัยแรง
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณบุญศักดิ์คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
รอยชั้นดินฐานคอนกรีตริมคลองขุนศรีหมู่สี่ตำบลไซใหญ่อำเภอไซน้อย
ที่ซุดตัวเป็นทางยาวเกือบสามร้อยเมตร
เห็นถึงความอ่อนตัวของชั้นดินที่ใต้ฐาน
ซึ่งแตกร้าวเป็นโพรงประกอบกับผิวจราจรเก่า
ที่ถูกทับถมสูงขึ้นเป็นชั้น
ดินชั้นล่างรับน้ำหนักไม่ไหวถล่มลงมา
ซึ่งทั้งหมดเป็นผลพวงมาจากน้ำในคลองขุนศรี
ลดต่ำผิดปกติเนื่องจากปัญหาภัยแล้ง
นายรุ่งโรธพวงดอกไม้เจ้าของบ้านในระแวกนั้นเล่าให้ฟังว่า
ระดับน้ำในคลองขุนศรีลดระดับมาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนธันวาคม
กลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขณะนอนหลับได้ยินเสียงคล้ายต้นไม้หักเสียงดังสนั่น
จึงเดินออกไปดูก็พบถนนหน้าบ้าน
เพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่วันแยกออกจากกันต่อหน้าต่อตา
จึงรีบขับรถพาภรรยาหนีออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัย
วันนั้นผมประมาณสามวันที่แล้วก็นอนอยู่พอดีมีคนที่ห้องแถวมาเรียกบอกว่าถนนได้ยินเสียงแบบ เสียงแบบอะไรลั่น
เหมือนต้นไม้หักเนี่ยก็เดินออกมาดูก็ ถนนก็กำลังแยกแบบ ก็เห็นเลยอะแบบครับ ก็เก็บของกันแบบเออถอยรถออกจากบ้านไปจอดที่โคกแล้วก็ค่อยๆพังมาเรื่อยครับ กลัวมันจะพังอีกนะครับ
เพราะมันเริ่มแยกอีกแล้วเนี่ยกลัวมันจะลามเข้ามาถึงบ้านเนี่ยครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มันลามขึ้นไปอีก อ่าครับเนี่ยรอ
ถนนเส้นนี้เริ่มซุดตัวมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม

ดินข้างถนนเริ่มสไลด์ลงคลองและซุดลงกว่าสามเมตร
ยาว แปดสิบ เมตร จนไม่สามารถใช้การได้

หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดท่อน้ำประปาแตก
แต่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปแก้ไขจนสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว

เกิดถนนซุดยาวเกือบ เจ็ดสิบ เมตร
และจุดที่สามเริ่มมีดินสไลด์เป็นทางยาวกว่าสิบเมตร

ได้ตัดถนนเพื่อสกัดไม่ให้ช่วงที่ยังไม่ซุดเสียหายเพิ่มเติม
ส่วนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนายฉลวยขันจำนง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไซใหญ่
ติดป้ายแจ้งเตือนผู้ใช้รถห้ามผ่านถนนเส้นนี้

ส่วนการซ่อมแซมทำได้เพียงปรับสภาพผิวจราจรข้างถนน

ให้ประชาชนที่มีบ้านอยู่ติดถนนห้าหลัง
ได้ใช้บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อน
ขณะที่สำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งปฐุมธานี

ได้นำเครื่องมือไปตรวจสอบความหนาแน่นของดิน
และนำดินไปวิเคราะห์ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุ
ส่วนบริษัทกิมแซ่จุ้ยผู้รับเหมาที่ยังไม่ส่งงานเพราะถนนพัง

โดยยืนยันว่าการก่อสร้างถูกต้องตามแบบทุกประการ
แต่ที่เกิดปัญหาเนื่องจากภัยแรงที่ทวีความรุนแรง
จนทำให้น้ำในคลองขุนศรีแห้งผิดปกติ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน